เติมพลังหน่อยละกันในวันทำงานวันที่ต้องไปเรียนหนังสือแบบนี้
มีเรื่องราวของน้องข้าวหอมโอ้โหน่ารักเหลือเกิน
สี่ขวบเท่านั้นช่วยพ่อแม่ขายของแล้วอื้อหือ
หน้าหยิกหน้าหมั่นเขี้ยวฉอเลาะเหลือเกินเดี๋ยวดูลีลาแม่ค้าน้องข้าวหอมคนสวยหน่อยค่ะ

โอ้โห ลูกค้าเห็นแบบนี้ค่ะ
โดนน้องข้าวหอมตกทุกรายค่ะ
มาอุดหนุนปลาของน้องเนี่ยนะ
ซึ่งน้องจะช่วยคุณพ่อคุณแม่
ไปขายปลาตามตลาดนัดในอำเภอเทพสถิตที่ชัยภูมินะคะ

เพราะว่าพี่ชายน้องข้าวหอมอายุสิบหกปี
แล้วถึงจะรู้ว่าตั้งท้องน้องข้าวหอมสี่เดือน
ทีนี้ค่ะพอเกิดมาเนี่ยปรากฏว่าน้องเนี่ยเกิดมาพร้อมกับโพรงน้ำในสมอง
คุณแม่บอกว่าโอ้โหต้องผ่าตัดหลายครั้งเลย
แล้วก็ถามแม่ตอนนี้น้องข้าวหอมเป็นยังไงบ้าง
แม่บอกว่าอุ๊ยข้าวหอมตอนนี้หายปกติแล้วค่ะ
เจ้ยแจ้วมากน้องพูดเก่งนะเป็นเด็กที่พูดได้ก่อนจะคลานได้ซะอีกอะ
แถมที่สำคัญนะความจำดีมากแม่พูดรอบเดียวพ่อพูดรอบเดียวจำเลย
แล้วทักษะการขายเนี่ยนะก็มาจากพ่อแม่นี่แหละ
พ่อแม่คือครูคือต้นแบบที่ดีของลูก
แล้วก็เห็นว่าพ่อแม่ขายแบบนี้น้องก็จะพูดตามค่ะ
แล้วเขามีคำที่เรียกตัวเองตลอดเลย น้องข้าวหอมคนสวย ว่า เออ
เขาชอบให้คนชมเขาสวย ใช่ค่ะ

เขาบอกอย่าว่าหนูสิคะเดี๋ยวหนูเครียดนะคะ
เออแล้วเนี่ยดูสิคือด้วยความที่ตัวจ้ำม่ำอะ
เห็นแล้วแบบอยากกัดอยากหยิกเหลือเกินค่ะ
ใช่ น้องข้าวหอมเนี่ยนะเขาพูดได้ภาษาอังกฤษก็ได้
นับเลขบอกสีคือเป๊ะเลย
ร้องก็ได้เต้นก็เก่งนี่แหละค่ะลีลาที่น่ารัก
อย่าลืมไปอุดหนุนน้องข้าวหอมเยอะนะ
พูดเก่งจังเลย